สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ มาเจอกันหกโมงเย็น เอาพี่หนุ่มเหรอ เอาของเขามาถือไม่
เขามาถือฉันดูอยู่ เราเราก็ดูว่าพี่หนุ่มถูก โอ้ถูกก็ดีสิ ถูกก็ดีสิ ก็ใช่ไง เห็นไหมนางคิดถึงหลวงปู่ทวดเนาะ ก็ใช่ไงแต่แล้วนางก็ไม่ได้กัดจะซื้อนะอีเลขเนี้ย เออนางแค่ไปหาเก้าเจ็ดใช่ไหมปรากฏว่าเก้าเจ็ดนางก็
ได้คิดบอกว่าถ้าสมมุติเขาพูดว่ายังไงฉันดูในรายการฉันเป็น เอฟ ซี เธอเขาบอกเลยว่าถ้าสมมุติเนี่ย
เห็นหมดก้าวหมดเขาก็ไม่เอา ไม่เอา

เพราะว่าเลขโอกาสถูกมันน้อยมากนอกจากเลขท้ายอย่างเดียว

เขาอีกสองร้อยปีมันจะออกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้

สถิติตัวเลขเขาบอกอีกสองร้อยสามสิบสองปี
ไม่รู้มันจะออกอย่างนี้อีกหรือเปล่า เก้าเก้าเก้าเก้าเก้า
ใช่หรืออาจจะเป็นสี่สี่สี่สี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย

อะไรอะไรก็เกิดได้งวดหน้าออกจะออกอย่างนี้อีกก็ได้

มีทนายอะไรจะไปไปฟ้องไปฟ้องว่าให้ใคร

เขาก็ถ่ายทอดส่งทอดสดกันให้ดู

เคยออกนะแต่ไม่ใช่เป็นรางวัลที่หนึ่ง

เออแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้
เคยมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ฮือฮา
เพราะว่ามันอยู่ในแบบรางวัลที่

แต่นี่คือการจับลูกบอลหมายเลข
จากภาชนะทรงกลมหลังที่หนึ่งหลังที่สอง

ตรงค่ะทุกวันก่อนที่จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยในแฟนเพจตอนนี้ในแฟนเพจหรือไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ย
กูรูต่างก็จะออกมาบอกเลขนั้นเลขนี้ไปนั่นไปนี่อะไรอย่างนี้จริงบ้างไม่จริงบ้าง
บางคนก็ไปโอ้โหไปลนน้ำมงไปฝ่าชงป่าช้าหักปากกาเซียนหมดไม่มีใครพูดถึงเลขนี้เลย
ถ้าเป็นบิงโกนี่เดินไปกินข้าวแล้ว ไม่น่าออกแน่นอน จริง
ครับผม ก็ฉันบอกไงฉันไปจุดประทัดให้ตายก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอ จุดประทัดให้ตายไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่ไหม ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอมด
คนเราถ้ามันไม่รวยยังไงมันก็ไม่รวย อ่าฮะ คืออันนี้ดวงจริงๆดวงดวงอันนี้ดวง
ที่คิดถึงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาก็เลยคิดว่าไปหา
เก้าเจ็ดเพราะตัวเองนับถือบูชาหลวงปู่ทวดตัวเองเป็นแค่นายสถานีรถไฟอะถูกต้องไหมล่ะ
อันนี้ฉันชอบมากเงินเหลือกินร้อยเดียวนะเธอ
ถ้าสมมุตินางไม่ถูกสิบสองล้านคือทั้งเดือนนางเหลือกินอีกแค่ร้อยบาทนะ
โอ้โห คือนางเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่
ดูจากงวดนี้ทำไมคนถูกเยอะอะคะครั้งที่เป็นเลขออกยาก
คน ร้อยกว่าล้าน ใช่ทำไมมันออก แล้วเร็วด้วย
รายงานรายงานเร็วด้วยสรุปแล้วงวดนี้เห็นไหม
เราจะเห็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเร็วมาก
เพราะทุกคนรีบไปขึ้นเงินไปไปแจ้งความกันหมด

เพราะอยู่ดีเดี๋ยวกลายเป็นแบบมันผิดพลาดอะไรก็แบบ
อืมพี่หนุ่มจับมายังจับลอตเตอรี่ใบ

ผมเลยต้องบอกถุยให้กูยืมเขามาถ่าย

อะไรอย่างนี้ อ๋อ

ฉันมีมารยาทค่ะฉันได้ศึกษามารยาทมาจากกัญชัยกำเนิดพลอย

ขออนุญาตก่อน ช่วงหลังต้องขออนุญาต ขออนุญาตก่อนเล่าขี้เกียจทัวร์ลง

หมดอยากเล่าฟังพี่
เอาละค่ะ ตั้งเตาค่ะ ตั้งเตาคุณผู้ชมตั้งเตาค่ะ

คือเรื่องของเรื่องอะมดก็รู้ใช่ไหมมดดำก็รู้ใช่ไหม
พี่แบบว่าไม่เคยวุ่นวายอะไรกับเรื่องพวกนี้
พี่เป๊กอะเด็กคนนี้ก็อยู่ในบ้านมาสามปีแล้วนะ

เป๊กครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่นะฮะ

พี่เป๊กพี่ย่าเป็นคนเล่าให้หนูฟังนะ

ครับนะฮะ คือเรื่องของเรื่องพี่ย่าก็บอกว่า
เฮ้ย พี่อะเฉยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
คือพี่ย่านเป็นคนที่แบบว่าเฉยอยู่แล้วเรื่องพวกนี้

ซึ่งน้องเองเขาก็เป็นทีมงานอ่าฮะ

คือวันนี้พี่เป๊กเองก็มีธุรกิจหลายอย่าง
โกเป๊กเอ่ยจัดจัดอีเวนต์เอ่ย

ปรากฏว่านางก็ไม่ค่อยสนใจหรอก
คุณย่าเป็นคนที่แบบว่าบ้าทำหลังนางสงบ

วันหนึ่งนางสร้างแต่พระนะเธอ จริง อืม

นางบอกถ้าคิดจะยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันทะเลาะกันไป

โอ้สร้างพระองค์ละสองล้านสามล้านอยู่

เอาเข้าเอาเข้าน้องคนนี้ก่อน

ชอบคนมีอายุปลากระป๋องอะไรอย่างนี้

สักพักนางก็อดทนอดทนอดทนอดทนมาตลอด

ทนอดทนนางก็ไม่ได้อะไร

พี่เป๊กจัดการน้องคนนี้ซะนะ
ถ้าไม่จัดการเดี๋ยวนางจัดการเอง

ปรากฏว่านางบอกเฮ้ยถ้าสมมุติไปจัดการนางก็จะจัดการวิธีเอง
ที่เคยที่เห็นกัน ปรากฏว่า
วันนี้นางก็เปิดใจครั้งแรก
กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะรายการที่นางเป็นพิธีกรเองเนี่ยแหละนะ

นางก็เปิดใจว่าเด็กมันอยู่ไม่เป็นนุ่ม
ถ้าน้องอยากอยู่เป็นต้องมาเรียนกับพี่หนุ่ม
นี่ผมมีโอกาสได้คุยสัมภาษณ์สัมภาษณ์คุณธัญญาเหมือนกัน ในรายการ อืม
ข่าวเที่ยง โอ้นี่โทรคุยนู่นสัมภาษณ์
ผมว่าเขาได้ดูคุณผู้ชมได้ดูกันแล้วล่ะ

ยาวสี่เกือบสี่หน้าหนูถอดเทปน่ะ

ก็คือผมว่าดูแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ

ก็ไม่น่าไปนางไม่สนใจ
คือปกติใครจะไปรู้จักกับนางมา
คือนางไม่สนใจนะแต่อะไรคือความสุขของแฟนนาง

แต่ปรากฏอย่ามาล้ำเส้นนางนี่ไง
แค่นั้นเองอย่ามาล้ำเส้นนางปรากฏว่าวันนี้นางก็คงจะถึงที่สุดเด็กอยู่ไม่เป็นการหึงหวง
พี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้วล่ะเรารับรู้ว่าสามี
ของเราเป็นคนยังไง เรารับได้ เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลย เราคุยกันแล้วเด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า ตัวนางเองตัวคุณนายธัญญาเอง ครับ อือฮึ อืม อืม

เหตุการณ์นี้มันผ่านมาสามปีแล้ว

ที่ไม่ไหวจริงคือมายุ่งกับลูกเรา

ตัวน้องเขากับลียาก็รู้จักกัน
เขาเคยทำงานกับบริษัทของพี่เป๊กนะฮะ
ลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา

คือลียาเนี่ยก็เริ่มรู้ว่าแบบผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยชอบ

เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา
เรารู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไร

มีจะส่งข้อความมานานส่งมาที
แต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้

เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรามากกว่านี้

ส่วนคอมเมนต์แรงเมื่อคืนธัญญาเผยว่า
น้องคงลืมเปลี่ยนแอคเคาน์

ไม่ใช่คือไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอันนี้เนี่ยนะ

ก็คือจะเป็นชื่อของน้องคนนี้แหละ
เป็นเป็นเป็นเขาเขาเลยเนี่ยลงมาแล้วทีเนี้ย

เพราะน้องก็แซ่บไม่เบาเหมือนค่ะ

คุณเป๊กอาจจะตาต่ำตั้งแต่เลือกแม่ที่ไม่ยอมให้กำเนิดลูกตัวเอง

แต่ออกสื่อว่ามดลูกมีปัญหา

อันนี้นะคือน้องเขาลงอย่างนี้มาใช่ป่ะ

ว่าเนี่ยเขาลงแบบนี้คุณย่ามองยังไง

ก็น่าจะแบบเป็นการลืม ลืมเปลี่ยน account ตัวเองแล้วก็เหมือนกับมาโพสต์แบบนี้ อ่า ลืมเปลี่ยน account นี่ไง มี
นางก็ใช้แอคเคาน์อีกอันหนึ่งฮะว้ายด่าเขาเมีย
ถามผัวเขายังคะหมดรักคุณเมียสังหารแล้วหรือเปล่าแหมคือชอบมาแขวะนาง ชอบมาเสี้ยนาง ชอบเหน็บแต่เด็ก ถูก ชอบเหน็บชอบเหน็บชอบเหน็บ ถ้าดูจาก

ดูไม่ไม่เกรงกลัวพี่ย่าเลยนะ อืมเหมือนเขา

ชนอะ ไม่ก็สามปีกว่าแล้ว
ใช่อยากแสดงตัวตนหรือเปล่าอย่างนี้ คงมีอีกหลายอัน
คือคุณย่าเนี่ยนิ่งเฉยมานานคง

ใช่สัญชัยแล้วนะ สันขวาน เป็น อาจจะต้องโดนสันขวานขนาดแบบนี้ คุณธัญญาบอกน่าจะสันขวาน
เขาก็บอกว่า ตัวเราเองตอนนี้นางถึงบอกให้มันเป็นไปตามกฎหมายแล้วล่ะ
นะตัวเราก็ไม่ได้ใจร้ายถ้าเขารู้ว่าตัวว่าผิด
จะไม่ทำอีกแต่เขาแรงขึ้นเรื่อยคือน้องเนี่ยแรงขึ้นเรื่อย
ถ้าไม่มีใครหยุดเขาเราจะหยุดเขาเองต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกเราอีก
การจัดการไม่หนักเท่าเหมือนเมื่อก่อนเขาบอกเราคือเขาถามโอ้เมื่อก่อนทำไมเสียหนัก
เมื่อก่อนช่วงที่นางนางเสียนางเสียหนักจริงจริง โอ้ ใช่ พี่ย่าเบาลง
เบาลงเยอะนะเบาเยอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนทำรายการกับฉันทุกเช้าอะอืม
ตกเสร็จรายการปุ๊บนางต้องบินไปหาดใหญ่ไปปีนบ้านไงเธอ ปีนบ้านดูเหรอ
ไปปีนโอ้โห คุณนายาไปไหนไปไหนเดี๋ยวกลับมาหมดไปไหนกัน
ขึ้นเครื่องไปเลย ขึ้นเครื่องไปหาดใหญ่ค่ะรู้ว่าตอนนั้นอะไรนางงาม
ที่ที่ที่มีข่าวนางงามถ้าหนักอ้าวแล้วไปปีนบ้านเขาจะไปเอาฉันยืมเก้าอี้อะข้างบ้านแล้วฉันปีน
เข้าไปเลยบอกอู้ตายเธอเก่งมากกับการปีนผ้าเธอยังปีนรั้วเก่ง อีกเหรอ แต่ จริงๆอะถ้า เกิดว่าคุณผู้ชมไปดูตีท้ายครัวในเทปที่ไปเที่ยวบ้านคุณธัญญาที่เราไปกันจำได้ไหม คือเขาจะบอกไว้ในนั้นหมดแล้วว่าตอนนี้คือชีวิตเขาแบบ happy อะ คือเขาปล่อยวางไม่ได้อะไรเลย อืม อืม อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม เขามีความสุข เขามีความสุขกับชีวิตแบบนี้แล้ว
แล้วเขารู้ว่าเขาต้องอยู่ยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่
แต่อันนี้ที่สังเกตคือมันเข้ามาสู่เรื่องลูกไงเพราะเขาลูก
ใช่คืออันนี้ที่เขายอมไม่ได้เนี่ยคือเขาไม่ใช่เขาไม่รู้นะ
เขารู้มาสามปีแล้ว เออเพียงแต่ว่าเขาอะ อืมสามปีกว่าด้วย
นิ่ง เฉยก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตื่นเต้น อ่าฮะ
ก็พอคนถามบอกว่าจริงผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่อะไร
คุณย่าบอกเลยอ๋อดูแลสามี อ่า เอาจริงเหรอ บอกอย่างนี้ เลยใช่นางก็พูด วันนี้
พูดชัดเจนว่าไม่ใช่มีคนเดียวนะมีอีกหลายคน โอ้โหเหมือนเหมือนเพื่อน
เพื่อนหรือคนใกล้ชิดก็รู้นะคะแบบรู้เรื่องเหตุการณ์เนี่ย
แต่บังเอิญว่าพอเขาได้มีการไดเรกมาหาทางลูกสาวน้องลิยาเขาเนี่ย
มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า คุณต้องการเปิดให้เด็กรู้เหรอ คุณต้อง ว่า อืม
ว่าเออคุณต้องการอะไรมีตัวตนเหรอในมุมของลูกเขาเนี่ยแค่ฉันเนี่ย
ฉันโอเค แต่ถ้าถึงลูกแล้วอย่าถึงลูก เออเพราะ หมายความ
ก็นั่นไง อันนั้นกล่องดวงใจเขาเลยนะ เขาห่วงมาก
ได้มาเขาจะยากนะ เออก็เนี่ยแหละเขาถึงได้เป็นประเด็น
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ไปบอกว่าคุณธัญญากลัวจะเอ่อ
เขาเรียกอะไรอะ กลัวอ้วนเหรอกลัวเสียเหรอ นางท้องไม่ได้
นางท้องไม่ได้ แล้วคุณเป๊กเองเนี่ยตอนนั้นก็ป่วย นางท้องไม่ได้
อืม อ๋อเหรอฮะ ไม่สบายด้วย เออ น้องคนนี้ที่มาโพสต์เนี่ย แต่นี่ดันมาบอก
ไม่ได้รู้ อะไร เออเออไม่รู้อะไรเลย สันขวาน เรื่องอะไรล่ะครับผม
จริง เขาบอกว่าทุกวันนี้ทำไมไม่จัดการไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน

นี่ไงนางโทรมากัญชัย

นี่ไงนางจริงด้วยนางโทรมาจริงนี่ไง
อาจจะเป็นคุณสัญชัยหรือเปล่า

ถ้าเป็นคุณสัญชัยโทรมาหนูรบกวนออกจากจอก่อน

เอาคุณแม่โทรกลับแม่แม่โทรกลับแม่โทรกลับสุดยอดค่ะ

มันเสียมารยาทคนโทรมาแล้วเราเวลาโทรกลับต้องโทรกลับเนาะ
นี่ไงก็จะโทรอยู่นางยังไม่รับ ที่หนึ่งของวงการ
เธอมาแอบดูฉันคุยกัน

ปรากฏว่าการจัดการยังไม่หนักเหมือน

แต่ถ้าผู้หญิงเข้ามากรอบโกยมากมายเราก็ไม่โอเค
ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติ
ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลยไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียว
ปรากฏว่าวันนี้อิงอิงมีการเคลื่อนไหว ครับ
อิงมีการเคลื่อนไหวเนี่ยชาวเน็ตก็ต่างพากันขุดประวัติของ

ปิดลบรูปลบรูปปิดคอมเมนต์ทันที

นะได้เคยเปิดให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามแบบว่า

มีแฟนหรือยังครับน่ารักมาก

แผ่นหลังขาวใสกับคำตอบว่า
ตอบยากมากเลยค่ะมันซับซ้อน
ซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าซีรีส์

คืออย่างนี้คือเขาต้องการเปิดตัวเหรอคุณแม่?
ใช่สิ มีตัวตนไง เขาก็คงอยากเปิดเขาต้องการ เขาต้องการมีตัวตน

คือมันค่อยเริ่มทำแล้วมันได้ใจไปเรื่อย

เคสแบบนี้พี่หนุ่มจะบอกน้องเขาว่าไงบ้าง

มันคงไม่ใช่อย่างนั้น

ไม่ให้ไปยุ่มย่ามละลานเขาอย่างนี้

ไม่แต่พี่หนุ่มเขามีหลักการพูดที่ดี
แต่คุณพูดคุณพูดซะอย่างนี้
ไม่เหมือนว่าถ้าเกิดพี่หนุ่มได้แบบคุยกับใครไง

แล้วก็มีการแบบบอกแนวทางเขาดี

ทำไมไข่โปหินอ่อนอยู่นี้ ไม่แต่คุณแม่แต่เรื่องเนี้ย
มันมันคนติดตามเยอะมากมากกว่าลุงพลกับ
ตอนนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยไง
แน่นอน แค่ทุกวันนี้มันมีโซเชียล รุ่นสมัยก่อนสิโถ ลอง ลองฉายา

ลวงสังหารนี่ นี่ไง ลองเป็นหนุ่มสมัยก่อนลองมีโซเชียลสนุกกว่านี้เยอะ

ตอนรถมินิโดนเจ็ดวันเจ็ดคืนเก้าวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ลงหน้าหนึ่งทุกวันนะลงหน้าหนึ่งทุกวันนะ

มันยังมีอีกเยอะ อืม อ๋อเหรอ คุณก็พูดไปเรื่อย
มันยังมีอีกเยอะ มันยังมีอีกเยอะ

ฉันถึงบอกว่าคุณนายธัญญายังเปิดเผย

บูรณฮิรัน ทำไมเปลี่ยนเรื่องธัญญาเร็ว

กับนางอะอืมเพราะนางมี

คบของนาง เพราะวันนี้ที่นักข่าวถามบอกว่าแล้ว
พี่ธัญญาเคยนับไหมคะว่ามีกี่คน

พี่ย่าว่ามีนิ้วมือก็นับให้ครบอะ
ก็ใช่ไง ก็ดูสิแสดงว่าเขาแบบใจกว้างแล้วเขาก็ อย่างนั้น เขาโอเพนนะ
ขนาดนี้อะ โอ้โหนี่คือหัวใจเธอมันน่ากราบมากนะ

นะครับผมพี่เช้าแล้วพี่เบียร์ว่าไงคะ

ประหลัดจอมแฉหอบหลักฐานเด็กบุกแจ้งจับฌอนบูรณะหิรัญนะฮะปมเงินบริจาคนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับที่สพแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
นายบุญยฤทธิ์ประหลัดอำเภอแม่ริมนะฮะ
แล้วก็ประธานสมาพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยเนี่ย
ท่านก็นำเอาเอกสารหลักฐานเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางคุณชรบุรณฮิรันนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับคุณช้อนก็เป็นไลฟ์โค้ชชื่อดัง
ครับ กรณีไปเปิดรับบริจาคเงินนะฮะแล้วก็อ้างว่าจะนำไปช่วยเจ้าหน้าที่
แล้วก็อาสาสมัครในการดับไฟป่าที่ดอยสุเทพ
ซึ่งจากการดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็การให้ถ้อยคำของผู้ที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายเนี่ยสรุปหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
จึงเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหานั่นก็คือ
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พรบการเรียรัยและช่อกงประชาชน
จากนี้นะฮะก็ให้เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนนะครับในการดำเนินการต่อไป
ทางด้านนายบุญยฤทธิ์ยังกล่าวต่อนะครับว่าจากการตรวจสอบนะฮะก็พบว่ามีการโอนเงินบริจาคจากประชาชนเนี่ยนะฮะ
เข้ามาบัญชีของช้อนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งมีการโอนต่อไปยังบัญชีส่วนตัวของช้อนแล้วก็ใช้จ่ายต่างนะฮะที่ทำให้เกิดความน่าสงสัย
ว่าอาจจะมีการนำไปใช้ไม่ถูกต้องตามตรงตรงตามกับวัตถุประสงค์ของผู้ที่บริจาคให้
ขณะเดียวกันนะครับก็มีผู้เสียหายแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าไปให้ข้อมูลจนกระทั่งได้ข้อสรุปเป็นที่น่าเชื่อถือได้นะครับ
จึงได้มีการเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้เพื่อหวังให้เป็นกรณีตัวอย่าง
ไม่อยากให้ใครนั้นมีการแอบอ้างความทุกข์ยากของประชาชน รวมถึงปัญหาภัยพิบัติต่างๆแล้วไปเปิดบริจาคครับผม
แล้วก็นำเงินนั้นไปใช้ไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นการซ้ำเติมมากกว่าการช่วยด้วยซ้ำไป
หลังจากนี้นะฮะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายเรียกนะครับ
นี่ก็คือในมุมของทางท่านประหลัดแม่ริม

อยู่ตรงไหนอาจจะมีอัดคลิปไปบ้างแต่คนก็ยังติดใจข้อสงสัยอยู่บ้าง ครับผม
นะฮะตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการดำเนินคดีนะครับก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
นั่นเองนะฮะมาถึงเรื่องราวของพี่เช้าบ้างดีกว่าเป็นเรื่องราวของลูกศิษย์นะฮะ
แชทไลน์จีบอาจารย์ครับแต่ลูกศิษย์ไม่ธรรมดาฮะทำไมฮะเป็นพระ
พระแล้วบอกไม่ผิดไม่ได้โดนตัวใช่ไหม ใช่ครับนะฮะ
ปัดทำเกินเลยถูกเนื้อต้องตัวเตรียมลาศิกขานะครับกรณีพระอำพลครับ
ซึ่งเป็นพระนิสิตศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
ราชวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับ
ส่งข้อความคลิปอนาจารย์จีบอาจารย์สาวครับแม้อาจารย์จะกล่าวว่าตักเตือน
แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดฮะแล้วยังนำข้อความไม่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็รูปภาพของ
อาจารย์เผยแพร่ในยูทูปของตัวเองด้วยทำให้อาจารย์ได้รับความเสียหาย
อาจารย์สาวเนี่ยยังกลัวภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับเนื่องจากพระเอ่อ
รีวิวอาวุธปืนชนิดต่างๆครับเป็นพระนะฮะจนอาจารย์ตัดสินใจเข้าแจ้งความครับ
พุทธสถานนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เปิดเผยว่าการนำเสนอข่าวเพียงด้านเดียว
เป็นประเด็นแชทไลน์จีบอาจารย์ว่าตนเนี่ยตั้งใจว่าอีกสองปีเนี่ยจะสึกออกมาเป็น
คารวาสแล้วนะครับตนแค่แชทไลน์ไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวหรือล่วงเกิน
อะไรเลยนะครับผมเพราะตนเองเนี่ยก็เคยเป็นเคยเห็นอาจารย์คน
ดังกล่าวทำตัวไม่เหมาะสมทั้งการใช้พระนิสิตขนสัมภาระ
แล้วก็การขับรถโดยให้พระนิสิตรูปหนึ่งเนี่ยนวดหัวไหล่ เฮ้ยมันได้
ถูกนะครับเพราะว่าอีกสองเดือนจะศึกอีกสองปีจะศึกและหลังพระรูปดังกล่าว
ลงไปซื้อของที่เซเว่นตนก็เลยพูดสอบถามว่ามีแฟนหรือยัง
อาจารย์บอกว่ายังไม่มีเลยพูดจาด้วยโดยไม่ได้รังเกียจ
อาตมาเนี่ยจึงแชทไลน์ไปถามแล้วก็บอกจุดประสงค์ ขอ ยืนยันพระเนี่ยนะพระหล่อไหม
เดี๋ยวศึกแล้วนะครับต้องลาศิกขาแล้วเพราะบอกจุดประสงค์ขอยืนยันสิ่งที่ทำ
ไปด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วนทุกอย่างอาตมาเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้
เป็นพระอิตพระปูนส่วนการบวชก็ตั้งใจจะศึกษาธรรมะนี่แหละ
แต่การแชทไม่ได้ทำผิดเหมือนพระรูปอื่นนะครับที่เป็นข่าวอยู่มากมาย
สำหรับเหตุการณ์แชทไลน์เกิดมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วท่านเนี้ย
นี้ฮะรูปนี้นะครับส่วนกรณีพระผู้ใหญ่ในจังหวัดลำปาง
ขอให้ลาศิกขาในวันนี้ก็จะเดินทางไปลาศิกขาฮะนะครับ
และจะอยู่ที่จังหวัดลำปางเพื่อเคลียร์ปัญหาและเตรียมขึ้นศาลที่อาจารย์คนดังกล่าวเนี่ย
ไปฟ้องร้องซึ่งนับจากนี้เนี่ย ซึ่งนับจากนี้ไปเนี่ย
ขออยู่กับความเป็นจริงส่วนกรณีการอัพรูปลง ยูทูบ ส่วนใหญ่จะเอามาจากคนอื่นที่ดังๆ
และบางคลิปเนี่ยได้อัพลงมานานแล้วนะครับนะฮะแต่ก็มันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรนะ
ไม่ควรเป็นพระก็ต้องสำรวม อันนั้นคืออะไรที่บ่าท่านอะ
มีปลาแล้วก็มีไฟนะฮะตรงนี้นะครับแต่ก็ลาศิกขาเรียบร้อย
คราวนี้พี่เป๊กจะเอาอะไรมาง้อธัญญาดี ปกติจับได้ทีนึง
ผมว่าไม่หรอกคือผมว่าสุดท้ายแล้วคุณเป๊กเขาก็ยังไงเขาคุณธัญญาอยู่ดี

ถูกต้องนะครับผมเขาก็คงไม่อยากให้มารับรู้เรื่องแบบนี้
พี่หนุ่มนะเป็นลูกของใครเขาไม่อยากให้มารับรู้

คือ เขาอยู่ในบ้าน เลย เขาอยู่ในบ้ เขา อยู่ด้วย กัน เขารู้จักกันเขารู้จักกันอยู่แล้ว
ถูกแล้วบางบางภาพเขาก็บอกว่าเนี่ยถ่ายในห้องนอนน้องลียา
คือเล่นด้วยกันในบ้าน ก็คืออยู่ในบ้านก็คือบ้านที่บอกรูปที่ลงว่าเหม็นนั่นน่ะ
คือสนิทชิดเชื้อภายในบ้านของพี่เป๊ก คือรู้จักคือรู้จักคือ เอาง่าย
แบ่งทีมกันแล้ว เมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเต็มตีกันในโซเชียลแล้วคุณแม่ตอนนี้ แบ่งทีมอะไร
ตอนนี้มีเหรอเขาว่ากันยังไงบ้าง คืออะไรนะ อะไรวะใน โอ้คนดูเยอะมากคนนี้
คืออยู่ฝั่งอิงอิงกับฝั่งธัญญาไง ตอนนี้อยากมีเขาคือมีการแบ่งฝั่งกันแล้ว
นะฮะสองฝั่งนะครับแต่แต่ก็ต้องมาดูก่อนว่าธัญญาเขาจะออกมายังไงนะฮะ
แต่วันนี้ก็อย่างที่แถลงไปวันนี้นะคะถูกไหมตอนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ก็ชัดเจนหลายอย่างนะคะแต่ตอนนี้ก็คงต้องไปเคลียร์ต่อแล้วค่ะว่ายังไง
เพราะตอนนี้รอใช่ไหมคะถ้าเกิดมาขอโทษก็จะ อ๋อขอโทษนางนางก็หายโกรธแล้ว
แต่แบบต้องมาขอโทษนาง ช่วงหน้ามีอะไรครับพี่หนุ่มฮะ โอเค
กาญจนบุรีโล่งไม่พบโควิด สักครู่เดียวครับ
นี่เป็นไงครับผมหลังไมค์ เคลียร์กันอยู่นะตรงนี้ดูเด็ดเผ็ดมัน นี่
คุณนี่เป็นโรคจิตนะเข้ารายการแล้ว

ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้ฉันด่า
หนุ่มเธอเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหสุดของสุดแล้วอะ

เออ

มีคนก็ติดต่อไปออกรายการด้วยกัน

มดดำไม่ไปหนุ่มไปอีกแล้วแองจี้

โอ้โหนะคุณแม่ก็

นี่เสื้อเหมือนลายหินอ่อนเองนะ
สุดยอด เดินมานึกว่าเคาน์เตอร์ไอแลนด์ ก็นั่นไง รับบท

เออไม่คิวสิโอ้เดี๋ยวผมดูคิวให้เออ
สรุปคือฉันไม่ไปฉันเยอะฉันไม่ออกรายการ
เออเหรอ เออเออเออได้หาคิวกันหาคิวกัน
ไปที่กาญจนบุรีดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
โล่งอกครับผู้ว่าเผยสามผู้ป่วยต้องสงสัยไข้สูง
ยันไม่พบเชื้อโควิดวอนอย่าวิตกนะครับ
จากกรณีโรงเรียนบ้านกุยแหย่นะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัด
กาญจนบุรีนะครับแจ้งปิดการเรียนการสอนสามวัน
ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจาก
ที่มีชายชาวเมียนมาสองคนต้องสงสัยพบว่า
ตำบลห้วยเขย่งนะครับผมก่อนเข้ามาพักอาศัยบ้านเลขที่ที่ไม่มีเลขที่นะครับ
นะฮะหมู่สามบ้านภูล่อนะฮะตำบล ลิ่นอ่าลิ่นถิ่นนะครับผม
แล้วก็ยังมีเด็กอายุหนึ่งปีอีกหนึ่งคนนะฮะที่ใกล้ชิดกับชายชาวเมียนมาร์

ล่าสุดวันที่สองกันยายนนะครับนายจิรเกียรตินะครับ
ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมีหนังสือด่วนถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทย
เพื่อแจ้งผลตรวจหาเชื้อนะครับไวรัสโควิดสิบเก้าในกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับ

ปรากฏว่าทั้งสามคนนะครับไม่พบการติดเชื้อแต่อย่างใด
ในส่วนของการตรวจสอบภูมิลำเนาชายชาวเมียนมาทั้งสองคน
พบว่าเป็นผู้ที่อยู่อาศัยตามแนวชายแดนในเขตหมู่บ้านใกล้เคียง
มาเป็นเวลานานกว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับและไม่ได้เดินทางเข้าในพื้นที่
เสี่ยงต่อการรับเชื้อจากการประเมินอาการป่วยโดยแพทย์นะครับคาดว่า
ไม่น่าจะมาจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับส่วนเรื่องการปิดโรงเรียนนั้นนะครับผม
เป็นเพียงมาตรการป้องกันนะครับไม่ประมาทต่อสถานการณ์เท่านั้น
ครับท่านท่านผู้ว่าบอกมานะฮะ ที่ นี่นะฮะ อ้าว
อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ศาสตร์จีนปีนี้นะครับ
โควิดเนี่ยทำให้คนนั้นบางตา
นะฮะเวลาไปไหว้เจ้ากันนะครับหลายคนก็อธิษฐาน
ขอให้รัฐบาลนั้นเห็นใจหัวอกประชาชนด้วย
คือเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะบรรยากาศวันศาสตร์จีนครับบริเวณศาลเจ้าปุงเถากง
ที่ถนนไปรษณีย์นะที่เชียงใหม่
ก็ถือว่าเป็นสารเจ้าที่เก่าแก่คุณผู้ชมครับ
มีอายุประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบปีนะครับก่อตั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นสถานที่ที่
ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่
ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีชาวไทย

แล้วก็ขอพรเทพเจ้าปรุงเถากงนะครับ
พร้อมทั้งกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิ่ม

แล้วก็รวมไปถึงเจ้าพยักษ์โฮเอี๊ยะ นะฮะ ครับผม

ถ้าผมอ่านผิดผมขอผมขออภัยด้วยนะครับ

เพื่อเป็นความสิริมงคลกันอย่างต่อเนื่อง

โดยชาวจีนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยส่วน
มาเส้นไหว้ตั้งแต่คืนที่ผ่านมามีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
รวมถึงของเส้นไหว้ก็แน่นอนครับยังคงเป็นหมูเป็นเป็ด
ไก่สุราขนมหวานผลไม้หลากชนิดนะฮะแต่มีบางรายครับ
ลดปริมาณของไหว้ลงด้วย จากการสอบถามชาวเชียงใหม่นะฮะ อืม
ที่เดินทางมากราบไหว้ก็บอกว่าปีนี้เนี่ยยังคงมากราบไหว้เช่นทุกปีนั่นแหละ
ครับแต่บรรยากาศในปีนี้เนี่ยถือว่าเงียบเหงากว่าปีก่อนก่อนมากเลย
ส่วนหนึ่งนะฮะน่าจะเพราะว่าพิษโควิด
สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจนั้นย่ำแย่ แต่ทางครอบครัวก็ ครับ
ไม่ได้ลดจำนวนของเส้นไหว้ลงนะครับส่วนในเรื่องของการอธิษฐาน

สุขภาพแข็งแรงและอยากขอให้รัฐบาลนั้น
เข้าใจหัวอกหัวใจของประชาชนมากขึ้น ครับ
ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนจริงๆ ทางด้านนายไพโรจน์สมสู่นะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลทั่วไปภายในศาลเจ้าปุงเถากง
เขาก็เปิดเผยครับว่าในวันศาสตร์จีนปีนี้เนี่ยนะฮะ
คนไทยเชื้อสายจีนมากราบไหว้น้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ปกติแล้วในวันนี้นะครับคนกราบไหว้จะล้นหลามทีเดียว
ตั้งแต่กลางคืนนะจนกระทั่งเช้าเนี่ยจริงต้องเยอะมาก
แต่ปีนี้ถือว่าน้อยจริงนะครับ

ส่วนของเส้นไหว้ปกติทุกปีเนี่ยก็
แต่ละครอบครัวจะนำมาอย่างอลังการ
แต่ปีนี้เศรษฐกิจซบเศร้าจริงนะฮะ
ครอบครัวก็นำมาเนี่ยเรียกว่าน้อย

จะเยอะมากนะฮะเพราะเขามองว่าของไหว้จะ ล้นเลย

แล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาได้ย้อนกลับมา

แต่ปีนี้มันไม่มีไง บาง

นะ เออเนี่ยดูสิ
ปีนี้ก็ต้องไหว้น้อยลง หัวไก่ตัว

เนี่ยฮะแล้วก็ดูสิ

เพราะว่าผลไม้เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ

หมูหมูหมูทอดเท่าไหร่นะตอนแรกโลโลเท่าไหร่

ตอนนี้คือแบบหมูเห็ดเป็ดไก่ที่แบบเป็นตัวตัวไก่
ก็แพงขึ้นนะเอาจริงทุกอย่างมันแพงอะ

เรื่องที่คุณไปยืมของเขามาถือ

ก็เล่าไปหมดแล้วอะจะให้เล่าอะไรอีกอะ
อยากรู้รายละเอียดอยากรู้รายละเอียด

เดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวหนุ่มก็จะหาเรื่องไม่อ่านข่าวดาราไง
เรื่องของลอตเตอรี่ อ่านี่ผมถือเนี่ยของเขา ที่พี่หนุ่มถือ
ก็ก็สรุปเป็นของคนอื่นเขานั่นแหละ เออนะเขาเลยพูดถึงเรื่องที่ สิบใบ
คนพูดถึงว่ามีการวิเคราะห์นะฮะเกี่ยวกับผลรางวัลเนี่ยที่หลายคนบอกเลย
เก้าเก้าเก้าห้าตัวแล้วก็เจ็ดเนี่ยนั้นนั้นมีค่าเท่ากับที่มันจะออกเลข
เนี้ยนะครับหนึ่งแปดเจ็ดสองสี่ห้าหรือหรือแปดสองเจ็ดสี่สองหกเนี่ย
หรือเลขอื่นนั้นคือหนึ่งในล้านหรือศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ความน่าจะ เป็นฮะ เท่ากันทั้งหมดเลย แต่โอกาสที่ออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
คือแบบน้อยมากอะซึ่งคำนวณมาจากจริงแล้ว
ยากคืออีกสักสองร้อยกว่าปีถ้าสมมุติจะนับจริงๆมันถึงจะเกิดขึ้น สองปี
เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วมันมีหวยไหมอะมันมีลอตเตอรี่ไหมมันไม่มี
มีเหรอแต่หวยก็ต้องมีตั้งแต่สมัยมีพี่รัชกาลที่
ห้าป่ะ แต่แบบว่ามันก็ไปถึงสองร้อยกว่าปี เพราะ รัตนโกสินทร์เรามีกี่ปี
ไม่ไม่ถึงสองร้อยเฮ้ยถึงดิ ถึงสองร้อยกว่าปี ไม่ถึงสองร้อยกว่าปีอยู่แล้ว เราเกินสองร้อยแต่ไม่ถึงสองร้อยสองร้อยกว่าแล้ว
เพราะตอนนั้นตอนผมเด็กอะฉลองกรุงเทพสองร้อยปี
มีค่ะแต่มันยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายความว่าอย่างลอตเตอรี่มันออกมาเมื่อก่อนเขา
เป็นอีกแบบไหมคะที่แบบคนจีนเขาเข้ามาก่อน เป็นอีกแบบนึงใช่ไหม
ที่เขาบอกว่า เขาถามหมายว่าถ้าคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย
คือถ้าตีเป็นเลขเนี่ยตามสูตรอันนี้ก็คืออีกสองร้อยสามสิบสองปีถึงจะเกิดข้างขึ้น

คือเฉลี่ยเนี่ยกว่าที่มันจะถูกอย่างนี้อีกอะ
ห้าพันกว่างวดห้าพันห้าร้อยห้าสิบหกงวด
ปีนึงเท่ากับกี่งวดปีนึงเราเล่นกี่งวด

สองร้อยกว่าปี ปี ก็คือตามหลักคณิตศาสตร์

แต่ก็บอกก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะโผล่ขึ้นมาอีกก็ได้ ก็ฮาละครับ นะ ออกอีก แต่ถ้างวดหน้ามันออกอย่างนี้อีกอะ
นี่ก็ฮาแล้ว เออ ฮากรีฟ ฮากรีฟเลยครับผม ฮากรีฟ ไม่เมื่อวานหลังจากประกาศปั๊บทำงานกันอยู่ทุก

ไม่เมื่อวานหลังจากประกาศปั๊บทำงานกันอยู่
เลยนะ มันประกาศได้ยังไงอะ อืมก็ตามเลขที่เขา เออนะฮะโอ้ไปกันไม่เป็นเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ด มันก็ ไปแบบเป็นเรื่อง แล้วก็มีคนหนึ่งไปซื้อ
ตอนแรกคิดว่าตัวเองถูก เฮด้วยใช่ไหม เออเขาคิดว่าตัวเองถูก
ใช่จะเฮอยู่แล้ว เฮอะไร ไม่ได้
ถูกอ๋อจำผิดกันจำสลับกัน เออเมื่อวานนี้มดออกมาให้ดูแล้ว เออ เออ
กล้องไง นี่ไงกล้องไง ใช่ อาจารย์กล้องก็เหมือนกัน
อาจารย์กล้องก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วลงท้ายด้วยเก้าซื้อที่
ไอ้ไข่ไง จริงป่ะ จริงสลับกันเนี่ยรางวัลย้อนสอน
สุดจริงเลยแต่ละคน ถ้าวันนี้ถูกนี่คือไม่ทำผมอะนะ
ไม่ทำซื้อ รถให้ไป อืม แต่คนที่แต่คนที่ซื้อเอ่อสิบใบหกสิบล้านอะ
คือกระดาษมันทับกันอยู่อย่างนี้ไงเขาวางเนี่ยมันทับอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
มัน ก็เลยจะแพ รมมาแค่เก้าเก้าเจ็ด แล้ว เขาอะ เอาแค่เก้าเก้าเจ็ดอ๋ อ
ลงไปเนี่ยเขาจะไปซื้อห้าสองแต่พอมีเห็นเลขเนี่ยเขาเลยนึกถึงหลวงปู่ทวด
เขาก็เลยดึงเลขนี้มาแล้วไม่ได้ดูข้างหน้า
พอเอากลับมาบนรถเสร็จปุ๊บกำลังจะออกก็มาดูอีกที

มันออกยาก ชิปแล้ว ลงเรือลงเรือ

เออแล้วคุณรู้ไหมเขาทำยังไงกับไอ้ลอตเตอรี่ชุดนี้สิบใบของเขาเนี่ย

เขาทิ้งไว้ในรถทิ้งไปเลยไม่สนใจเลย

เนี่ยดูดิเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ด เขาก็งง เสร็จปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเขาวิ่งกลับไปที่รถ
แล้วก็ไปหาไอ้ลอตเตอรี่ชุดนี้ในรถเขาอะ แล้วก็หยิบลอตเตอรี่ชุดนี้กลับมาแล้วบอกว่า หูดี
ไอ้ที่บอกว่าใครมันจะไปซื้อใครจะโง่ไปซื้อผมนี่แหละครับพี่ แล้วก็โดดดีใจกอดกันเลย ผมเนี่ยแหละซื้อ
โอ้สุดยอด เออดีไม่เอารถไปล้างก่อนนะ เอารถไปล้างก่อนมีหายแน่นอน แล้วก็หกสิบล้านจริงๆอะ หกสิบล้านอะ
แต่ผมว่าไปล้างคนก็ไม่เอา ใครจะไปเอาเลข เนี้ย มันไม่ เอ เออ ขนาด คนซื้อต่อดวงขนาดนั้นไม่ซื้อเลยเนาะ
คือต้องหวังเลขท้ายอย่างเดียวอะพี่หนุ่ม นะฮะ เออโชคดีไปกดไปหกสิบล้าน ก็นั่นไง นี่นี่
พี่แด๊กพี่แด๊กเขาชื่อพี่แด๊ก ถ้าซื้อมาเลขนี้ตั้งแต่แรกก็โดนแต่แรกแหละ
ท้องเลยหกสิบล้าน วันนี้เจอผมผมขอสักสองใบ ครับผม นำไปขึ้น
ยังไม่ไปขึ้นเงินอีกเหรอพี่หนุ่ม วันนี้ไปขึ้นเงินไหม อืมมัน อะไรนะ ไปขึ้นแล้ววันนี้ไปขึ้นแล้ว
มาจากใต้เนอะ เพราะใช่เพราะวัน
วันนี้ผมซื้อตัวให้เขามาที่ที่กรุงเทพเนี่ย
ซื้อตอนเจ็ดโมงเช้า มาถึงนี่เสร็จผมซื้อผมซื้อตั๋วกลับ ค่ะ

คนที่ขายนางขายของอยู่ที่ร้านนั่นแหละไม่ใช่ร้านนางเป็นลูกจ้าง
เสร็จปุ๊บมาถึงเนี่ยคนนี้ก็มาเสนอขายเนี่ยเหลือซื้อไปเลย
ใจถึงถึงซื้อไปเลยเหลือสองใบนางก็ซื้อเลยสองร้อย
เหลือร้อยเหลือร้อยเหลือร้อยไว้กินข้าว
ถ้านางไม่ถูกคือนางไม่เหลือเลยนะ
แล้วพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บปรากฏว่า พอถูกขึ้นมาจริงๆอะ
นางเห็นเลขเก้าเจ็ดข้างหลังถูกป่ะ เลขเลขเก้าเจ็ดสอง ตัวเนี่ย มันเก้าแป อ่าใช่สองตัวท้าย
นางดูเก้าเจ็ดก็ไม่ถูกแล้วเพราะมันเก้าแปดเก้าเจ็ดข้างบนยังไงมันไม่มีอยู่แล้วไง
นางจะทิ้งไหม เซ็งแล้ว นางทิ้งลงพื้นเลย นางทิ้งเลย จริง
นางทิ้งเลยแล้วปรากฏน้องที่ร้านเนี่ย แกก็หยิบมาดูแล้วบอกพี่
รางวัลที่หนึ่ง มันรางวัลที่หนึ่งนะ นางก็เลยมาดู
กลายเป็นรางวัลที่หนึ่งนางยืนงงแล้วก็ร้องไห้อยู่ ช็อก นี่วันนี้นางยังร้องไห้อยู่เลยนะ
วันนี้นางยังร้องไห้อยู่เลยเพราะนางทิ้งไปแล้ว
แล้ววันนี้นางไปเอาเงินไปเข้าธนาคารเนี่ยสิบสองล้านก็เปิดของทางกรุงไทย
แล้วนางก็กันส่วนหนึ่งออกมาแล้วก็ไปซื้อประกันชีวิตให้แม่นาง
โอ้สุดยอด เดี๋ยวนางจะไปแก้บนที่คำชโนธ
เดี๋ยวนางจะจัดนางลำไปลำที่ลำคำชโนธ

โอ้ดียินดีด้วยนะฮะแม่คนจะถูกไงมันต้องถูกนะ
คนมันจะรวยอะทิ้งกับพื้นไปแล้วอะ
ห้าคน ใช่งวดนี้คนถูกเยอะ แต่พวกที่ตั้งหน้าตั้งตาแบบเต็มที่ไม่ค่อย
เพราะว่าคนรู้จักเขาโทรไปสั่งซื้อไว้แล้ว
ใช่ไหมเก้าแปดแต่ประทัดมันก็ออกมาเก้าแปดนั่นแหละ
แต่ไม่เป็นไรแต่คุณแม่พาคนอิ่มบุญไง

นี่น้องคนนี้ขอโทษนะฮะ

นัทชานัทชา หวยงวดนี้เขาว่าเป็นหวยบรรพบุรุษ ฮะฮะ ค่ะ
เพราะพอหวยออกได้ยินป้าที่กำลังลุ้นหวยตะโกนว่า
หวย มีแต่เก้า

เพราะเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆผมจำเป็นต้องอ่าน
ครับครับ เนี่ยโอ้ยพ่อ แม่ มีแต่เล็ก ก็ใช่ไง

จงทำงานแจ็คบอกจงทำงาน

เรื่องของการสูญเสียของวงการบันเทิงเรา
ก็คือพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์
นะฮะนักแสดงรุ่นใหญ่หกสิบเอ็ดปีได้จากจากโลกนี้ไปนะครับ

ล่าสุดเนี่ยคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับพี่อ้อยก็คือคุณอ้ำ
คุณอ้ำพัชราหลายสิบปีแล้วเนาะ หลายสิบปี

คุณอ้ำก็ได้ส่งพวงหลีดไปร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ของพี่อ้อยกาญจนา
ที่วัดมงกุฎกษัตริย์นะฮะวัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารเนี่ย
ซึ่งในอดีตเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาเคยร่วมงานละครเรื่องคมพยาบาท
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จะยี่สิบปีแล้วอะสิบเก้าปีอะ
นักแสดงมากฝีมืออย่างพี่อ้อยกาญจนานะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่โด่งดังมาก
เมื่อสิบเก้าปีที่แล้วนะฮะยังถือว่าเป็นการฉีกบทบาทครั้งสำคัญของคุณอ้ำพัชราภา
จากนางเอกถือว่าเนี่ยอ้ำเริ่มดังจากเรื่องนี้แหละ นางเอกสาวเมื่อก่อนนางเอกจะต้องเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหมล่ะ
จนแบบว่า เปียไง ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วมีเปียใช่ไหมเรื่องเนี้ย ใช่ไหมเปียเออ อ่าเปีย
วีรภาพสุภาพภัยบูลเธอ ใช่ วีหล่อมากเมื่อก่อนเนี้ย ผอม
โอ้ยดูวีรภาพสิ เห็นไหมล่ะ สิบเก้าปีฮะคิดนั่นแหละ
อันนี้ช่วงยุคช่วงนี้เป็นแมวอยู่ตอนนี้เป็นแมว ใคร ยังไม่ยังไม่ใช่เสือ
ยังไม่เสือดูจากมือตอนที่โอบโอบยุ้ยได้มือยังไม่ค่อยแตะเห็นไหม อ่า อ่าอ่า แค่
ยังมาใหม่เนอะ ใหม่นี่ยังดูลักษณะเหมือนแบบมือยังไม่ค่อยกล้าโอบเต็มที่ อ่าฮะ
สักพักเป็นไง ก็อยู่กับหนุ่มไงมาทำรายการกับหนุ่มไง
ออกไฮยีน่า ไม่วีมาทำรายการกับหนุ่มไงรายการอะไรกับหนุ่มมันอะ
สมัยก่อนต่างจังหวัดเธอปีนปีนปีนไป เออ ใช่ใช่ห้าให้ไทยแลนด์
สุดนะ อาจารย์แล้วเดี๋ยวนี้เธอเจอไหมอะ อยู่ด้วยกันเป็นปี ไม่เจอเลยเคย
ไม่เจอมันเลย ผมเคยเจอทีนึงอะก็เหมือนกับไม่คุยคุยกับผมแม่แล้วก็
รีบเดินไปอย่างเงี้ยอืมเออตอนนี้ก็เป็นกำกับละครใช่ไหม
เป็นผู้กำกับต้องเข้าห้องตัดอืมนะ เอ้า เหรอกำกับเหรอ
วีเข้าห้องตัดกำกับละครทำกับกีต้าไง ทำกีต้าไง
นางไปกับ กีตาร์ใช่ไหม กับกีตาร์ ผู้จัดนางกำกับละครแล้วด้วยใช่ไหม ใช่ใช่
นางคงไม่กำกับเองมั้งก็คือแต่ก็ไปกองนะครับเหมือนเห็น
ว่าไปดูการตัดต่อด้วย ใช่ อยู่กับกีต้า
ครับผม อืม นะครับแล้วก็คือทางคุณอ้ำก็ส่ง พวงหรีด
คุณไม่มีข่าวอ่านเหรออะไรนะเบรกเลยเนอะเบรกหน้าเบรกหน้า
พี่หนุ่มอ่านเบรกหน้าเบรกหน้าเดี๋ยวคุณต้องอ่านคุณไม่ต้องมาเรียนนะ
หนุ่มหนุ่มเบรกเบรกเบรกหนุ่มหนุ่มเบรก เอาละ พี่หนุ่มอ่านขายฟัง
ช่องหนึ่งหลังจากที่เราดำเนินรายการกันอยู่เรื่องของคุณธัญญา
คุณแม่ของน้องอิงอิงให้สัมภาษณ์กับช่องช่องหนึ่งแล้วนะครับ
ให้การสัมภาษณ์ว่าความรู้สึกของแม่ของอิงอิงตอนนี้เป็นยังไง ครับ
แม่เขาตอบอย่างนี้ครับปกติของคนเป็นแม่นะคะก็เป็นห่วงลูกกันทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวขอดูเรื่องก่อนแม่ใครใครก็รักลูกแม่อุ้มท้องลูกมาแม่ก็รัก
แต่เดี๋ยวแม่ต้องดูว่าเหตุเกิดจากอะไรปมเกิดจากอะไรแรกเริ่มอะไรเป็นยังไง
คือตอนนี้ขอทำงานยังไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นขอทำงานเพราะชีวิตเราดำรงด้วยการหาเงิน
เพราะแม่เป็น single mom ตั้งแต่แรกแม่ของน้องอิงอิงก็พูดอย่างนั้นนะครับ
เลี้ยงลูกมาเองไอ้คนที่มาถล่มว่าแม่ทั้งหลายเนี่ย
ให้มันเอาเวลาไปดูแลครอบครัวมันเถอะแม้ว่าอย่างนั้น
คือแม่ก็บอกอย่างนั้นคือแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเห็นมีคนเขาพูดกันเยอะ
แม่บอกว่าไม่เป็นไรขอให้กรรมกลับไปแต่ละคนก็แล้วกันแม่ว่าอย่างนั้น
ถ้าคุณเป็นซิงเกอร์มัมล่ะคุณต้องหาเงินเลี้ยงลูกตั้งแต่ลูกเล็ก
คุณคงไม่มีเวลามานั่งเฝ้าลูกคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมคนที่เป็นซิงเกิลมัมแล้วมาถล่มแม่ทั้งหลาย
คุณดูแลลูกคุณให้ดีอย่าให้เป็นเหมือนลูกฉันก็แล้วกัน อืม
ส่วนประเด็นที่คุณแม่ได้พูดคุยกับลูกสาวถึงประเด็นเฉาดังกล่าวหรือยังแม่บอกว่าถามแต่ยังไม่ได้ตอบ
แม่ก็ยังไม่รู้แต่ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันยังไงมันก็อย่างนั้นนะ
ต่อให้เป็นยังไงลูกก็คือลูก อันนี้คือล่าสุดที่คุณแม่ของอิงอิงได้ออกมาพูดในช่อง
อยากต่อเวลาซะหน่อย พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ